เนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ข่าวที่จะเล่าต่อไปเนี้ย

ค้นอะไรที่พัทยาคะมันเป็นเขาบอกว่า
ตอนที่ไปเนี่ยแล้วเจออาคารนี้นะ
อาคารนี้เตรียมจะเปิดเป็นบ่อนป่ะ

จากพรมเอ่ยเก้าอี้เอ่ยโต๊ะเอ่ย
สีเขียวน่าจะเป็นสักกระหลาดแทงสนุกเลยดอม

เพราะว่ารายคนเช่าเป็นกลุ่มในทุนชาวจีน

นี่ไงตำรวจพิสูจน์หลักฐานสองชลบุรี
มากันห้าสิบกว่านายเอาหมายค้นไปตรวจอาคารนี้
อาคารของกลุ่มในทุนชาวจีนเนี่ย
อยู่ตรงแยกเฉลิมเกียรติหกถนนพัทยาสายสาม
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงที่ชนบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
คือตอนไปถึงก็เห็นแหละว่ามีช่างก่อสร้าง

เนื้อที่ตรงนั้นก็ร้อยห้าสิบกว่าตารางวาค่ะ
เตรียมจะเปิดเป็นบ่อนบาคาร่าขนาดใหญ่เพราะอะไร

ห้องกล้องวงจรปิดห้องครัวห้องน้ำห้องเก็บของอะค่ะ

ชั้นลอยเนี่ยแบ่งเป็นห้องพักอีกสองห้อง
แล้วไอ้โต๊ะโต๊ะที่เห็นเนี่ยอืม ลักษณะวงรีรีแบบนี้มันคล้ายกับบาคาร่ามากเลย
ใช่เจออยู่หกโต๊ะดอมโต๊ะเสือมังกรอีกโต๊ะหนึ่ง
ลูกเต๋าเอามีอยู่อีกห้าร้อยกว่าลูกไพ่สำรับใหม่มีอยู่สี่ร้อย ห้าร้อยสำรับเลยนะ
อุปกรณ์เล่นพนันเพียบค่ะคุณผู้ชมโต๊ะน้ำชาฟอร์นิเจอร์ต่าง
ตำรวจก็เลยคุมตัวคนเฝ้าแล้วคนเฝ้าอะอายุสิบเจ็ดคุณผู้ชม
เป็นเยาวชนอยู่ตำรวจก็ต้องเอาตัวเด็กสิบเจ็ดเนี่ยนะไปสอบ
หาข้อเท็จจริงแล้วตอนนี้รู้รู้แค่ว่าเจ้าของตัวจริงน่ะ
ชื่อในหมิงสัญชาติจีน รู้ข้อมูลแค่นี้ ครับ
แต่ไม่เกินกำลังตำรวจหรอกค่ะยังไงก็ต้องขยายผลต่อ
แล้วก็มีการตรวจสอบที่ดินปรากฏมีเนื้อที่ สิบหก ไร่
มีกลุ่มในทุนเขาทำสัญญาเช่าระยะยาวตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้ว
คือเขามีการทำเป็นทั้งอะไรสนามมวยคาราโอเกะ
ร้านหมูกระทะร้านอาหารจีนแล้วมันปิดไปช่วงโควิดไง
ครบวงจรเลยนะ คุณผู้ชมไอ้ข่าวที่ไปเปิดโปงบ่อน ใช่
ไปจับสถานบันเทิงอะไรแบบนี้ สังเกตไหมว่าค่ะ ครับ
มันมาพร้อมกับช่วงที่การเมืองเริ่มมีความเข้มข้น
เรื่องของการรวมพักกันหรือการย้ายพักกัน
เดี๋ยวรอดูนะว่าสุดท้ายมันจะไปบรรจบกันหรือเปล่าสองเรื่องนี้